เรื่องที่เราพูดกันมาตลอด สาม เดือนที่ผ่านมา
และเป็นเรื่องที่จะเป็นปัจจัยสำ
รวมถึงการบริหารงานของรัฐบาลที่กำลังจะมี

เรื่องงูเห่าสีส้ม งูเห่าสีอื่นๆบ้างล่ะ แต่เป็นที่ทราบกันดีว่า
สมการการเมืองสถานการณ์การเมืองที่เขียนขึ้นมาโดยรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน
เอื้อให้เกิดงูเห่า ถามว่าทำไมถึงจำเป็นต้องมีงูเห่า หรือการแปรพักของผู้แทนราษฎรพรรคอื่นไปโหวตให้อีกพรรคหนึ่ง
เป็นเรื่องดีนะคะที่เราแถลงข่าวในช่วงเวลาหลังจากการที่พรรคพลังประชารัฐแถลงจัดตั้งรัฐบาล
ย้ำนะคะ เป็นการแถลงจัดตั้งรัฐบาลทั้งที่มีเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ เสียง
เคยเห็นไหมคะ รัฐบาลที่แถลงจัดตั้งรัฐบาลด้วยเสียง หนึ่งร้อยห้าสิบ เสียง
สามวันหลังจากการเลือกตั้ง เจ็ดพรรคการเมืองฝั่งประชาธิปไตยที่มีจุดยืนร่วมกัน
คือการต่อต้านการสืบทอดอำนาจของคสช ประกาศตั้งเป็นแนวร่วมต่อต้านการสืบทอดอำนาจของคสช.
และให้สัตยาบันว่าจะทำทุกวิถีทางในการต่อต้านการสืบทอดอำนาจ ตอนนั้นสามวันหลังเลือกตั้ง
เรามีเสียงทั้งหมด สองร้อยห้าสิบสาม เสียง ยังไม่มีการประกาศจัดตั้งรัฐบาลนะคะ
ด้วย สองร้อยห้าสิบสาม เสียง ประกาศจัดแนวร่วมต่อต้านการสืบทอดอำนาจของคสช.
ในวันนี้เสียงของเราถูกสูตรคำนวณปาร์ตี้ลิสต์พิสดารของกกตลดลงมาเหลือ สองร้อยสี่สิบหก เสียง
แต่ สองร้อยสี่สิบหก เสียงนั้น ก็ยังคงไม่ได้จัดตั้งรัฐบาล
พรรคพลังประชารัฐซึ่งสมาชิกคนสำคัญคนหนึ่งของพรรคไปประกาศในรายการทีวีว่ารัฐธรรมนูญเขียนมา
ห้าสิบ เสียง ซึ่งแน่นอนว่าไม่สามารถอยู่รอดได้ในสภาผู้แทนราษฎร
แต่ในการผ่านกฎหมายต่างๆ รวมถึงพรบงบประมาณนั้น
จำเป็นต้องใช้เสียงสภาผู้แทนราษฎร พรรคการเมืองที่ไม่สามารถมีเสียงเกินกึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎร
หรือแม้แต่เกินแบบปริ่มน้ำมีเพียงแค่ สองร้อยห้าสิบ กว่าเสียง ย่อมไม่สามารถบริหารประเทศได้
เพราะฉะนั้นจึงเกิดความจำเป็นขึ้นมาว่าต้องซื้องูเห่าก็คือผู้แทนราษฎรของพรรคอื่น
ที่หาเสียงมากับประชาชนโดยการบอกว่าต่อต้านการสืบทอดอำนาจของคสช.
แต่ถูกพยายามติดต่อซื้อตัว ให้ไปโหวตสนับสนุน รัฐบาลที่เป็นร่างทรงของคสช.
พักอนาคตใหม่ ไม่ทราบด้วยเหตุผลกลใด
เป็นหนึ่งในพรรคการเมืองที่ถูกติดต่อขอซื้องูเห่าจากนายหน้าล่างูเห่า
เยอะมาก สสของเรา น่าจะเกือบครบทุกคนแล้วนะคะ ถูกติดต่อให้เป็นงูเห่า
อาจจะเพราะเราหน้าใหม่ อาจจะเพราะฝ่ายตรงข้ามมองว่าเราถูกซื้อได้ด้วยเงิน
ซึ่งเป็นการประเมินที่ผิดอย่างที่สุด ในวันนี้นะคะ
ผู้แทนราษฎรของพรรคอนาคตใหม่ที่ยืนอยู่เบื้องหลังของดิฉัน
ทุกคนล้วนเคยถูกติดต่อ ขอให้ไปเป็นงูเห่า
เพื่อสืบทอดอำนาจคสช ในวันนี้มีสี่ท่านที่จะมาพูดถึงกระบวนการซื้องูเห่า การเจรจาต่อรอง
ราคาค่าตัว และวิถีทางในการพยายามชักจูง
ผู้แทนรัศดรของเราให้ไปอยู่ข้างการสืบทอดอำนาจของคอสช.
สี่ท่านที่จะมาพูดถึงรายละเอียดในเรื่องของขบวนการซื้องูเห่าในวันนี้
คุณเท่าพิภพ ลิ้มจิตรกร ผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานคร
คุณธิตินันแสงนาค ผู้แทนราษฎรขอนแก่น
ขอเชิญทั้งสี่ท่าน เริ่มทีละท่านนะคะ ชี้แจงให้พี่น้องสื่อมวลชนฟังเรื่องของขบวนการซื้องูเห่าค่ะ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดปทุมธานี พรรคอนาคตใหม่
ผมก็ได้รับการติดต่อมาสองครั้งด้วยกันนะครับ
ครั้งแรกเนี่ย เสนอเงินให้สามสิบล้านนะครับ
โดยแบ่งชำระเป็นสองรอบก็คือ ยี่สิบห้า ล้านให้ก่อนเลยเงินสด
หลังจากเลือกนายกแล้วเนี่ยก็จะให้อีกห้าล้านบาทนะครับ
ส่วนครั้งที่สองเนี่ยนะครับก็เสนอเงินให้ หกสิบ ล้านบาท
ล้านบาทเนี่ยก็จะนัดเจอกันที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
แต่ผมจะได้รับเงินเองเนี่ยห้าสิบล้านบาท
ส่วนสิบล้านบาทเนี่ยเขาจะหักไป
ผมก็ได้รับการติดต่อมาประมาณแบบนี้ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมเท่าพิภพลิ้มจิตรกรนะครับ
สสแบบแบ่งเขตกรุงเทพมหานครนะครับ
โดยส่วนตัวผมได้รับการติดต่อตั้งแต่สัปดาห์หลังจากการเลือกตั้งนะครับ
ก็เสนอให้ สามสิบ ล้านบาทโดยผ่าน
คนที่ผมสนิทนะครับคือเป็นทอดๆมานะครับ
แล้วผมก็ปฏิเสธไม่นะครับ เพราะว่าผมก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่เงินของเรานะครับ
แล้วเรา เอ่อไม่อยากรับ ตรงนั้นนะครับ
แต่ก็มีการติดต่อเข้ามาเรื่อยๆเป็นห้าสิบล้านเจ็ดสิบล้าน
จนสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยยอดสูงสุดก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านครับ
ก็ก็สงสัยคือผมก็ไม่แน่ใจว่าเงินนี้มายังไงนะครับ
หรือจากใครก็คือผมปฏิเสธไปเพราะผมคิดว่า
คือการที่เรา มาอยู่ตรงนี้เป็นผู้แทนประชาชนเนี่ย เรา
เราแบกความหวังไว้ของคนทั้งหลายใช่ไหมครับ
มูลค่าของประชาธิปไตยเนี่ยมันราคาเท่าไหร่
ผมก็ถามกับตัวเองนะครับ แล้วผมก็ฝากไปยังคนที่พยายามชักชวนนะครับว่า
ประชาธิปไตยเนี่ยมันประเมินค่าไม่ได้นะครับ
ความไว้วางใจของพ่อพ่อแม่พี่น้องเนี่ย มันราคาสูงกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ แน่นอนนะครับ

สวัสดีครับเพื่อนๆสื่อมวลชนทุกท่าน
ผมทิตินันแสงนาค สสขอนแก่นเขตหนึ่ง
ซึ่งถือได้ว่าเป็นสสเขตคนเดียวของภาคอีสาน
พอพูดอย่างนี้ปั๊บทุกท่านก็คงจะนึกออกว่า

ผมถูกสกัดตั้งแต่วันแรกที่จะเดินทางเข้ามาสมัครเป็นสมาชิกพรรคอนาคตใหม่
เนื่องจากว่าผมเคยสมัครสวปีห้าเจ็ด

และการเลือกตั้งครั้งนี้ภายใต้รัฐธรรมนูญปี หก

ดังนั้นไม่แปลกใจว่าผมก็เป็นเป้าหมายหนึ่ง ที่ถูกเพ่งเล็ง
ก็โดนสกัดครั้งที่สองว่า
วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์

หรือจะมีการเลื่อนออกไป
ถ้าอยากเป็นนักการเมือง
ส่งโปรไฟล์มาให้ผม

เมื่อผลปรากฏว่าเลือกตั้งผ่านไปวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม
เช้าวันที่ยี่สิบห้ามีโทรศัพท์เข้ามาแต่เช้า
บอกว่ามีผู้ใหญ่จะขอ
ผม

เขาบอกผู้ใหญ่จะขอพบ

ที่บ้านที่ร้านหรือที่คอนโด

เพราะว่ากกตยังไม่รับรองผล

พรรคก็กำชับว่าช่วงนี้

เพราะว่าการเลือกตั้ง

อยากได้เงินใช้นอกบัญชีมั้ย

ถ้าอยากใช้จริงๆ ผมหาได้ครับ

เดือนละสองหมื่นสองแสนบาท

ไขสุดท้ายที่เสนอมา

บอกไปยังผู้ที่พยายาม

ผมธิตินันท์แสงนาคมายืนตรงนี้

มาตั้งแต่เด็กครับ ที่เข้าพรรคอนาคตใหม่
เพราะว่าอุดมการณ์ตรงกันในเรื่องประชาธิปไตย
ผมรักพรรคอนาคตใหม่ครับ ผมรักหัวหน้าพรรค
รักเลขาธิการพรรครักโฆษกพรรค รักกรรมการบริหารพรรค
ทุกคนเหนือสิ่งอื่นใด
ผมรักประชาชนที่เลือกผมมาเกือบสี่หมื่นคะแนนครับ

ครับ สวัสดีครับ ผมทองแดงเบญจปักษ์
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตหนึ่งเมืองสมุทรสาครครับ
ทุกอย่างที่เกิดขึ้นที่เราเห็น
มันเป็นการทำให้เรารู้ว่า
การที่เราต่อสู้มาถึงขนาดนี้
เราก็ผ่านจากการเลือกตั้ง
จากประชาชนจากพ่อแม่พี่น้องชาวสมุทรสาคร
ก่อนอื่นผมจะขอเรียนนิดนึงว่าผมเป็นคนอุดรครับ
แม่อยู่หนองคายพ่ออยู่อุดร
แต่มาเติบโตอยู่ที่สมุทรสาคร
เรื่องที่มันเกิดขึ้นในลักษณะในตอนที่เราเลือกตั้งผ่านมาเนี้ย
มันมีคนติดต่อมาตลอด
ผ่านความคนใกล้ชิด นะเริ่มต้นที่ ยี่สิบห้า ล้าน
แล้วก็ถัดต่อมาอีกหน่อยนึง
ก็เสนอเราที่ห้าสิบล้าน
แต่เราไม่สามารถที่จะรับได้
ถ้าผมรับไป พ่อแม่พี่น้อง
ที่อยู่ แม่ผมอยู่หนองคายชาวหนองคายจะคิดยังไง
ผมอยู่อุดร ฝั่งโน้นเขาจะคิดยังไง
เขาก็จะดูว่าเราไม่ใช่นักต่อสู้
ตลอดระยะเวลาที่ผมโตมา บวชพระบวชเณรมา
มันก็เป็นสิ่งที่เราได้มาจากความกตัญญูความกตเวทีต่อ
ประชาชนที่ให้เรามาจนโตมาเป็นทองแดงในวันนี้
จนผมอายุสามจนผมตอนนี้อายุห้าสิบสามครับ
จริงๆแล้วชีวิตผมมันปิดแล้ว แต่พรรคอนาคตใหม่
โดยการนำของคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจและก็คุณช่อ
คุณปิยบุตร ได้ เรียกให้มาสมัครสมา เป็นสมาชิกพรรค
แล้วก็ให้มาลงสมัครสสพรรคอนาคตใหม่
แต่โดยที่เราเป็นคนจน จุดที่เราโดนโจมตีก็คือ
เอาเงินเข้ามาให้เรา หวังว่าเราจะเปลี่ยนใจ
ไปสนับสนุนเผด็จการหรือ สนับสนุนคนที่
ไม่มีทางที่จะสู้กับประชาธิปไตยอย่างพวกเราได้
ดูถูกจิตใจของคนจนๆอย่างพวกเรา มาก

การที่จะเอาเงินมาสู้กับคนยากคนจน
ล้านหรือหกสิบ หกสิบแปดล้านเนี่ย
แล้วผมจะยืนอยู่ยืนอยู่ฝั่งประชาธิปไตย
แล้วก็ยืนอยู่กับประชาชนตลอดไป
ต้องบอกว่า ชาวสมุทรสาครไม่ต้องเสียใจครับ
ผมสู้แน่นอนครับ ขอบคุณครับ

ของผู้แทนราษฎรที่ถูกพยายาม
จะทำให้กลายเป็นงูเห่าสีส้มของพรรคอนาคตใหม่
แต่เรายืนยันตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง
พรรคอนาคตใหม่เป็นพรรคที่รวมตัวกันด้วยอุดมการณ์
เป็นพรรคที่ใช้เงินน้อยที่สุดในบรรดา
พรรคการเมืองหลักๆของประเทศนี้ในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา
เราพิสูจน์แล้วว่าการทำงานการเมืองที่ไม่ใช้เงิน
ไม่ใช้อิทธิพล สามารถทำให้ประสบความสำเร็จ

ผู้แทนราษฎรของพรรคอนาคตใหม่ทุกคน

ไม่ละทิ้งอุดมการณ์ประชาธิปไตย

ไม่ว่าจะมาโดย เสนอเงิน เสนอตำแหน่ง
ไม่ว่าจะมาโดยการพยายามหลอกล่อ
ด้วยเหตุผลที่ไม่เป็นเหตุผลว่า

เดี๋ยวหัวหน้าพรรคก็เข้าคุกแล้ว

ไม่ว่าจะเป็นด้วยการพยายามข่มขู่ถึงชีวิต
มีนะคะ แรกๆ เริ่มด้วยการใช้เงิน
ใช้ตำแหน่งใช้ผลประโยชน์

เริ่มมีการข่มขู่ถึงชีวิตทั้งทางตรงและทางอ้อม
ซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้เราไม่สามารถเปิดเผยทุกรายละเอียด
ทุกตัวตนของผู้ที่มาติดต่อซื้อได้
เงินที่ใช้มีตั้งแต่ ห้า ล้าน สิบ ล้าน ไปจนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้าน
ขอให้สื่อมวลชนโดยเฉพาะสื่อที่ตั้งใจทำข่าวประเภท
ข่าวสอบสวน สืบสวนเชิงลึก
ตั้งคำถามและไปทำงานต่อนะคะว่า
พรรคการเมืองซึ่งไม่ใช่มีแค่พรรคเดียว
หลายพรรคที่ร่วมขบวนการซื้องูเห่านำเงินเหล่านี้มาจากไหน
ผู้ที่ถูกติดต่อซึ่งอยู่ในพรรคเรายืนยันว่า
มีทุนใหญ่ระดับยักษ์ใหญ่ของประเทศให้การสนับสนุน
การซื้องูเห่าในครั้งนี้ เราขอตั้งคำถามกลับนะคะ
ว่า พรรคการเมืองเหล่านี้ซึ่งสัมพันธ์อย่างแน่นแฟ้นกับทุนเหล่านี้
ผิดกฎหมายหรือไม่ ทำแบบนี้ทำลายคุณค่าประชาธิปไตย
สำหรับพรรคอนาคตใหม่เอง ภารกิจของเราที่สำคัญที่สุด
ไม่ใช่แค่ชนะเลือกตั้ง แต่คือการคืนศรัทธาที่ประชาชนมีต่อระบอบรัฐสภา
กลับมาในประเทศไทย ไม่อย่างนั้นธงประชาธิปไตยปักลงในประเทศนี้ไม่ได้
ภารกิจคืนความเชื่อมั่นศรัทธาต่อระบอบรัฐสภา เกิดขึ้นโดยพรรคอนาคตใหม่พรรคเดียวไม่ได้
ต้องการทุกๆพรรคทำงานร่วมกับเรา ตราบใดที่ขบวนการซื้องูเห่ายังอยู่
มีแม้กระทั่งการให้มีนายหน้าค้างูเห่า นี่ไม่ใช่การขายตรงนะคะ
จะได้มีการล่ามงกุฎเพชรกันโดยถ้าได้สสยี่สิบคนเงินสองร้อยล้าน
ไปเป็นงูเห่า ถือว่าประสบความสำเร็จ
ความสำเร็จของผู้แทนราษฎร ไม่ใช่อยู่ที่การชักจูงเพื่อนผู้แทนราษฎรด้วยกัน
ยี่สิบสามสิบ คนบวกเงิน สี่ห้าร้อยล้าน
ไปอยู่กับพรรคฝั่งต่อพรรคฝั่งสืบทอดอำนาจคสช ความสำเร็จของผู้แทนราษฎร
ไม่ว่าจะเป็นพรรคไหนก็คือการทำงานเพื่อพิทักษ์ผลประโยชน์ของประชาชน
เร่งจัดตั้งรัฐบาลเพื่อมาแก้ไขปัญหาปากท้องของประชาชน
พรรคอนาคตใหม่ยืนยันตรงนี้เรียกร้องไปยังพรรคที่ซื้องูเห่า
ซึ่งย้ำนะคะ มีหลายพรรคที่ร่วมขบวนการซื้องูเห่า
กรุณาหยุดภารกิจบ่อนทำลายประชาธิปไตย
หยุดภารกิจที่ไม่เป็นประโยชน์กับประชาชนที่เลือกท่านมา
ประชาชนที่เสียภาษีทำงานอย่างหนักอยู่อย่างเหนื่อยยาก
เพื่อเสียภาษีให้ท่านมาใช้บริหารบ้านเมือง

หยุดรบกวนผู้แทนราษฎรของเรา เพราะพวกเรามีงานที่ต้องทำอีกมาก
การติดต่อต่างๆล้วนไม่เป็นผลท่านติดต่อมาหลายครั้ง
ก็ไม่เป็นผลกรุณาหยุด
เพื่อให้เรามีเวลาทำงานและให้ท่านมีเวลาทำงาน
รับใช้ประชาชนเช่นเดียวกับเรา
และสุดท้ายนะคะ แม้ว่า

มีผู้ที่ใช้ชื่อของผู้แทนราษฎรพรรคอนาคตใหม่
ยกมือโหวตให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

สิ่งเดียวที่เราจะทำก็คือ
ให้เขาหรือเธอคนนั้นลาออกไปซะ ลาออก เพื่อไปอยู่ในพรรค ที่เป็นจุดยืนตรงกันกับตัวพวกเขาหรือเธอ
นั่นคือสิ่งเดียวที่เราจะทำกับคนเหล่านี้ และเรายืนยันว่าเราจะไม่เปิดเผยตัวตนของบรรดานายหน้าซื้องูเห่า
เจ้าของฟาร์มงูเห่า ผู้ตามล่ามงกุฎเพชรจากการเป็นนายหน้าขายงูเห่าซื้องูเห่า
หนึ่งเพราะว่าเราคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้แทนราษฎรของเราเอง ที่ได้รับการติดต่อมา
เนื่องจากผู้ติดต่อเหล่านั้นล้วนเป็นผู้ทรงอิทธิพล แต่สองเหตุผลสำคัญกว่านั้นที่เราจะไม่เปิดเผย
ชื่อตัวตนจริงๆของผู้ที่อยู่ในขบวนการซื้องูเห่า ก็คือ คนเหล่านี้ จริงๆแล้วไม่ได้มีความสำคัญที่สุดค่ะ
เปรียบเทียบไปกับกระบวนการค้ายาเสพติด คนที่มาติดต่อซื้องูเห่าก็เป็นเหมือนกับแค่คนเดินยา
จับเขาเข้าคุกไปไม่ได้ทำให้ยาเสพติดลดลงฉันใด จับคนติดต่อขอซื้องูเห่าแจ้งความดำเนินคดีพวกเขาเหล่านั้น
ก็ไม่ได้ทำให้ขบวนการซื้องูเห่าหมดไป ถ้าท่านจะชี้มือไปที่ใครในขบวนการซื้องูเห่า
ชี้มือไปที่บุคคลที่อยู่ในที่แจ้งที่สุด และทุกท่านทราบดีว่าขบวนการงูเห่าทั้งหมดนี้ทำไปเพื่อใคร
เพื่อการสืบทอดอำนาจของคสช เพื่อการอยู่ในอำนาจต่อของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
และนั่นคือผู้ที่จะต้องรับผิดชอบ ต่อภารกิจบ่อนทำลายประชาธิปไตยที่ชื่อว่าการซื้องูเห่า
ขอให้โทษไปที่เขาเหล่านั้น อย่าสนใจบรรดานายหน้าค้างูเห่า
ที่มีอยู่มากมายหลายคน และเป็นเพียงข้อต่อ
เป็นเพียงสะพานที่ทอดไปสู่การสืบทอดอำนาจของคสชเท่านั้น
ยืนยันอีกครั้ง อนาคตใหม่ในวันนี้ เรามั่นใจ สสทุกคนอยู่ได้ด้วยอุดมการณ์
และจะทำงานรับใช้พี่น้องประชาชน ไม่มีงูเห่าในพรรคอนาคตใหม่ค่ะ